ลงมาข้างล่างกันหน่อยคุณผู้ชมเพราะว่าข้างล่างเนี่ยก็มีแขกไม่ได้รับเชิญ
บุกมาถึงถิ่นถึงที่แถมมาหยามเจ้าของบ้านแบบนี้ด้วย
มันยอมไม่ได้จริงๆค่ะ
เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ไม่เคยเห็นเหตุการณ์อย่างนี้มาก่อน
มาบ้านเขายังไม่พอมาเหยียบเจ้าของบ้านอีกคุณผู้ชม โอ้ โหแบบนี้ได้ยังไงอะ โอ้มันหยามกัน ชัดๆ
เจ้าของเขานอนเล่นมือถืออยู่ดีเห็นไหมบุกมาประชิดตัวกระโดดข้ามไปเลย
โอ้โหเจ้าของบ้านเนี่ยเขาตกอกตกใจไม่ทันได้ตั้งตัวคุณผู้ชม ครับ
เป็นใครเจอกับตัวเองนี่มีช็อกนะบางที

นี่ดีค่ะ ยังตัวยังเล็กๆนะ
ถ้าตัวใหญ่มานี่ไม่อยากจะคิดเลยว่าเป็นยังไง

แล้วเนี่ยวงจรปิดบันทึกภาพเหตุการณ์ไว้ได้
เดี๋ยวเราต้องให้คุณตำรวจหรือพี่กู้ภัยเนี่ย

ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวไปก่อเหตุที่บ้านไหนอีก

มันวิ่งมาเหมือนจะมาเล่น
คิดว่าตัวเองเป็นแมวหรือหมา